ครับแขกรับเชิญที่มาแบกเรื่องราวในช่วงนี้นะฮะบอกเลยว่าสาวๆต้องกรี๊ด
โอ้
เข้าทางแล้วไงเพราะว่าเขาเป็นสาวหล่อมาก
มากๆนะฮะอื ม ครับ อืมสาว หล่อแล้วก็โด่งดังไปถึงประเทศจีนนะ
ภาพยนตร์เรื่อง Yes or No เคยดูป่ะ

คุณตินาสุพนาจิตติลีลา

สวัสดีตินา ตินา หล่อไปนะเราเนี่ย ตินา อันนี้ค่ะ ตินาแมนกว่าพี่กี้อีกอะ

ไขว้ขามาอย่างนี้ แมนกับพี่กี้เลยชื่อสุพนาศได้ยัง ไง เอ อ

นั่งไหมฮะ นั่งค่ะ น่ารักอะ

จริงไหมที่มีกระแสมาว่าโหยตินาเหรอ

เพราะว่า เพราะว่า แต่งหน้าออกจากบ้านทุกวัน กระแส อ่าก็เป็น

เราทำงานออกมาเจอผู้คนเราก็แบบว่า

เอียงมาบ่อยๆเอียงมาบ่อยๆ

เลขทีมิดเคยใส่กระโปรงมั้ย

ผู้หญิงนะครับ สมมุติว่าในองค์ประกอบตัวเลขเนี่ยทั้ง สิบ ตัว

จะมีโอกาสของการเป็นแมนมากกว่าเลขตัวอื่นแค่นั้นเอง
อ่า ใช่ครับสามกับสี่ใกล้กัน
อีกอันนึงคือตัวเลขที่บ่งบอกถึงภาวะเพศ
ก็คือ ตัวเลขที่แบบอาจจะเป็นผู้ชายอ่อนโยอืม

ติดกัน ผู้ชายอ่อน โยน ฉันผู้ชายอ่อนโยนผู้ชายอ่อนโยนทางนี้ ค่ะ
ถ้าเป็นทอมดี้ก็จะเป็นสามกับสี่ที่มีแนวโน้ม

แล้วตินาเคยชอบผู้ชายไหมในใน
ในชีวิตเราเนี่ยเวลาโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่น

แต่เป็นชอบแบบเป็นชอบดารานักร้องเป็นไอดอลมากกว่า อ่า

คนจีนเนี่ยกรี๊ดตินามาก

ก็แฟนคลับน่ารักให้การต้อนรับอย่างดีเลย
ตั้งแต่หนังภาคแรกออกไปเมื่อประมาณ ห้าหก ปีก่อน
ครับ คือช่วงภาคแรกออกไปปุ๊บ
มีปีหนึ่งที่ตินาไปจีนบ่อยมาก
ครึ่งปีหลังก็ไปทุกวีคเลยค่ะ เออโอ้โห เฮ้ยจริงป่ะ

เกือบห้าสิบทริปแล้ว เฮ้ย
คือหนังฉายที่ไต้หวันด้วยค่ะ
แล้วก็เอ่อฉายออนไลน์ที่เมือง จีน อืม

ภาษาเอ่อพูดส่วนใหญ่พูดภาษาไทยค่ะมิล่า
อ๋อมีล่ามเราก็พูดภาษาไทยไปอย่างนี้เลยแล้วเขาก็ แปล แต่เราก็พอพูดจีนได้ไหมว่าเราไปตั้งหลาย ใช่ ใช่ค่ะ พูดได้นิดหน่อยแบบทักทาย say hi มากกว่า เออไหนลอง say hi หน่อยสิเผื่อ
ชาวจีนเขาดูอยู่รายการวาไรตี้แบบเบอร์อ่า
大家好，我是缇娜， 我爱你们。 เออเออ อ่า大家好啦นายนี่ ไม่มีใครสนใจได้ไง หรือ ว่าเอ๊ะนายนี่ อ๋อ ก็พูดคุยได้นิดหน่อย

ส่วนใหญ่จะเป็นงาน รัฐบาลก็มีงาน

ปุ๊บเนี่ยก็ก็งานก็มาเรื่อยๆ ตลอด ได้ไปต่างประเทศเลย
คือไปอยู่แล้วแล้วพอพี่แมนเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย เออ
ก็ได้งานชิ้นหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ย
ได้เล่นหนังจีนได้เล่นกับคิมวูบินด้วย

แมน บอกเลยเร็วๆบอกเลย ตัวเลขอะไร ก็เลย นี่มันไม่ตั้งใจจะให้นะได้มาเอง ตอน
แมนบอกมาเรื่องดีๆอย่างเงี้ยพูดกับพี่ กับน้องบ้างน้องเขาน่ารัก

แปด เลขเก้า เลขศูนย์ เกี่ยวข้องกับ แล้วตอนที่แมนให้เขาเนี่ย

เป็นเลขเกี่ยวกับต่างประเทศด้วยส่วนหนึ่ง ก็เลข อ่าอ่าอ่า

แล้วก็เป็นเลขเก็บหอมรอมริบสร้างเนื้อสร้างตัวของเขา

ก็เลย ส่งเลย ซึ่ง ก็พยายามปรับตัวเลขให้มันเข้ากับเขามากที่สุด
ในความน่ารักความแบบสดใสของเขาต้องมีครบ

ใช่ป่ะ ทำไมอะ ใช่ เออแม คุณแม่ ไม่อยากให้อยู่ในวงการเลยป่ะเอาจริง
เป็นเป็นลูกคนเล็กค่ะมีที่บ้านมีลูกสี่คนแล้วเนี่ยเป็นลูกคนเล็ก
แล้วคือแม่เนี่ยเป็นเป็นอาจารย์แม่ก็จะแบบว่าลูกทุกคนเอ็นติดมหาลัยดีๆกันทุกคนเลยอ่า
แล้วเราก็กดดันคนเล็กต้องเอ็นให้ติด อะไร เออ

เอ่อจุฬาธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยดีงามอะ
แล้วคือคือเนี่ยก็ต้องเอ็นให้ติด แล้วพอเอ็นติดปุ๊บเนี่ยเอ็นติดวิศวะคอมซอฟต์แวร์นานาชาติที่เชียงใหม่ อื

อะไรเงี้ยค่ะ ที่เชียงใหม่ก็ต้องไปเรียนค่ะ เราเราไปเรียนก่อน ติดที่เชียงใหม่ แล้วไงต้องไปเรียนที่เชียงใหม่ไหม
อ่า อ่า หนึ่งเกือบหนึ่งเทอมเสร็จแล้วก็มากลับมา
เล่นหนังแล้วก็เลยลาออกแล้วก็มาย้ายมามอ่า
อเรนนี่ต้องไปเรียนที่เชียงใหม่ไหม
คือคือแม่มีบทเรียนจากพี่สาวมาก่อน
ว่าแบบเอ้ยมีโอกาสแล้วนะลองดูสักทีอะไรเงี้ยก็เลยลองเล่นดูค่ะ อืม
ครับ แล้วหนูมาเรียนอะไรที่มอรังสิต

จบ แล้วซอฟต์แวร์อดเรียนซอฟต์แวร์เลย ใช่ ใช่
อันนี้ก็คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ใช่ค่ะ ชอบแสดงว่าชอบคอมเล่น
ที่น่าอยากทำอะไรแมนตอนนี้พี่ให้เปิดโอกาสให้เต็มที่
ถาม ถามอะไรพี่แมนดี

เรื่องไหนความรักเรื่องงานแล้ว ก็คุยกันก็ฝากฝั่งมาถามตลอด
เพราะว่าตอนนี้ทำธุรกิจทำทำครีมของตัวเองอะ เอ่อ อ่าเออเออเออ

ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะพูดถึงองค์ประกอบตัวเลข
อย่างเช่นเราบอกว่าเราจะจับกลุ่มผู้หญิง

เพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้ หก กับ สอง เข้ามาสัมพันธ์กัน
เดี๋ยวร้อยเรียงดีๆปุ๊บจัดเลยครับ

ไอ จี ค่ะ ไอ จี แล้วก็ Facebook

ใครที่กำลังหาของขวัญให้กับคุณพ่ออยู่

เป็นเลขเสริมความแข็งแรงให้กับคุณพ่อ
เสริมเรื่องต่างๆให้กับคุณพ่อเลย ใช่
จะเป็นยังไงนะคะ ช่วงหน้าติดตามค่ะ
พ่อเนี่ยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราหาของขวัญอยู่
เอ๊ะไม่รู้จะให้อะไรคุณพ่อ นี่เลยบอกเลย แมนอยู่ตรงนี้แล้ว
นี่เราก็เลยมีคอลเลกชันตัวเลขสำหรับคุณพ่อนะครับ จ้ะ
อย่าเสียเวลาไป ดูเลยดีกว่าครับเออ